ภาพภาพเดียวล้านความหมายนะฮะ
เป็นภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
เวลาที่อยากจะพักเหนื่อยซะหน่อย

ได้แค่พิงเสาได้แค่นอนกับพื้น
ถามว่าจะกลับบ้านได้ไหมในช่วงที่หลายคนอยากกลับบ้านไปหาครอบครัว
ไม่มีทางเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าที่นอนนุ่ม
ผ้าห่มอุ่นเปิดแอร์เย็นฉ่ำ

พักได้อยู่แค่นี้นะฮะแล้วก็พักไปแป๊บเดียว
ก็ต้องมาตรวจคัดกรองมาดูแลผู้ป่วยอีกนะครับ
ภาพนี้ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
หลายคนเห็นแล้วรู้สึกเห็นใจคุณหมอ
เห็นใจพยาบาลเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
โดยระบุว่าในวันที่ใครหลายคนได้หยุดอยู่บ้าน
แต่ทีมนักรบเสื้อฟ้ายังคงลงพื้นที่อย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
และนี่คือสภาพของหมออนามัยบรรนังสตา
หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบรรนังสตาที่จังหวัดยาลา
หลังเสร็จภารกิจสอบสวนโรคในพื้นที่
คนหนึ่งนอนสลบสลายไปกับพื้น
ส่วนอีกคนก็แค่พิงเสาก็หมดแรงหลับไปเลย
โดยสาธารณสุขอำเภอบรรนังสตาคือนายปิยพลอุเซ็งแมร์
ก็ให้ข้อมูลกับทีมของเราบอกว่า
ตอนนี้ทีมพยาบาลและสาธารณสุข
ลงปฏิบัติการในพื้นที่อย่างเข้มงวด

โดยทำงานกันอย่างเข้มแข็งทุกวัน
มาเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์แล้ว
นับจากเคสแรกที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
ทุกคนไม่ได้หยุดแม้กระทั่งเสาร์อาทิตย์
เวลาเหนื่อยก็อาศัยเพลิงพักแล้วก็สาราริมทาง

เพราะบางครั้งเหนื่อยมากผสมกับความอ่อนเพลียด้วย
แต่ทีมงานทุกคนก็พร้อมเสียสละสู้เต็มที่
ถึงแม้จะมีกำลังพลน้อยมาก
แต่ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ

ส่งกำลังใจให้กับนักรบเสื้อฟ้าขาว
แพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคน
กับการทำงานด้านสาธารณสุขรวมถึงอสมอาสาอาสาสมัครสาธารณสุข

ทุกคนบอกว่าขอเป็นแรงใจเป็นเบื้องหลัง
ที่จะหนุนให้ทีมด่านหน้านะครับ
นักรบด่านหน้ามีพลังสู้รบกับโรคร้าย
ด้วยความหวังว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว
และพวกเรายังจะเชื่อฟังคุณหมอทุกคนอยู่